เอามาดูกันที่บ้านนี้กันหน่อยดีกว่านะคะความสำเร็จบ้านนี้เนี่ยบอกเลยว่าลูกไม้เนี่ยตกใต้ต้นกันเลย
บ้านที่ว่านี่คือบ้านของพี่เปิ้ลนาคอนบ้านนี้เขาลูกดก
และไม่ว่าลูกเขาจะทำกิจกรรมอะไรคุณพ่อเนี่ยพี่เปิ้ลเนี่ยสนับสนุนแบบเต็มที่คุณผู้ชมค่ะ
ไม่ว่าจะร่วมลงแข่งขันเจ็ดสกีกี่ร้อยกี่พันครั้งนะคะ
แล้วเนี่ยน้องก็สามารถคว้ารางวัลมาได้ทุกรอบเลยนะน้องออก้า
ล่าสุดเนี่ยเขาลงสนามแข่งกันคว้ารองอันดับหนึ่งมาฝากครอบครัวได้สำเร็จค่ะ
เกินฝันของครอบครัวของเราจริง
ออก้าได้รองแชมป์อันดับหนึ่ง
ห่างจากที่หนึ่งกี่วินาทีรู้ไหมคุณผู้ชม

จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีโอ้โหคือแทบจังหวะกั้นหายใจอะ
เฉือนกันแค่นั้นเองจริงนะคะ
จากการแข่งขันระดับโลกนะอันนี้ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าต้องแก้บนใช่ไหมล่ะตรูเนี่ย
จริงเนี่ยพี่เปิ้ลเขากะเอาไว้ว่า
หวังใจว่าถ้าออก้าเข้าสักสิบคนห้าคนแค่นี้ก็พอใจแล้ว
อันนี้เป็นเวทีใหญ่การแข่งขันระดับโลก
แต่นี่ออก้าคว้าที่สองมาได้คือเกินฝันนะพี่ออน
เกินฝันนะน้องปัดหลายคนก็อยากรู้นะคะว่าพ่อเปิ้ลเนี่ยเขาไปบนอะไรให้ลูกได้รางวัล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนนะคะและบนอย่างไร
ล่าสุดเมื่อวานนี้พี่เปิ้ลเฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าสิ่งที่เขาบนไว้ว่าให้ออก้าได้แชมป์มานั้นเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ยังยืนยันตรงนี้นะคะว่านี่คือพี่เปิ้ลนาคอนไม่ใช่พี่ติ๊กแก่นศรีแห่งหอแต๋วแตก
อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะก็บนเอาไว้ว่าเออแต่งหน้าเป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้ให้ลูกได้แชมป์
แต่จริงคุณผู้ชมความสามารถน้องออก้าล้วนเลยนะบอกเลยว่าสุดยอดจริง
บ้านนี้แอบทายอินสินค้าเล็กน้อยนะพี่เปิ้ลเดี๋ยวเก็บค่าโฆษณานะเนี่ย

ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะก็คือน้องออก้าแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของแต่ละคนแล้วนะคะ
เขาฉายแววอาชีพเป็นนักกีฬาแล้วนะคะแต่จะค่ะ